จวกเละหลังทำคลิปมองผู้ชายใส่กางเกงผ้า
เรียกว่างานเข้าแบบเต็มนะน้องชิปปี้นะฮะ

ซึ่งเจ้าตัวก็ทำเหมือนเขินอายเหมือนไม่กล้ามอง
แต่ก็ก้มมองต่ำเหมือนมองไปที่ช่วงล่าง
โดยคลิปดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ขำขันนะฮะ

เคยทำแบบนี้เวลาเห็นผู้ชายใส่กางเกงผ้ามดดำก็เหมือนกัน

นะแต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ย
มองว่าสิ่งที่ทำเป็นการคุกคามทางเพศในรูปแบบหนึ่ง

มีการลนลงห้ามผู้ชายคุกคำทางเพศผู้หญิง

กลับทำคลิปคล้ายคุกคามผู้ชายซะงั้น
โอ้คนเราก็ เนาะ จริงด้วยเหรอ มีอย่างนี้ด้วยเหรออันไหนขอดูหน่อยดิคลิปแบบ
เขาไม่ให้ดูฝั่งผู้ชายเขาให้ดูแต่ฝั่งชิปปี้ ยังต้องดูอีกฝั่งหนึ่งด้วย มันจะลิงก์กันใช่ไหมแองจี้ที่แบบ ไม่อยากดู ไหนขอดูหน่อยสิ
มาหน่อย ไม่ไม่ให้ดูเต็มแล้วอีกฝั่งนึงอะ Yeah, yeah, yeah. เป๊ะมาก เก่ง Like the beat, I keep a drum. You ain't got dough, little boy, you a bum. She give me brain.
มันต้องมีฝั่งที่ต้องมองผู้ชาย

นี่หนูหนูลูกมานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกสิ ไหนไหนไหนดูหน่อยสิ

ตรงตรง อย่าไปแอป เอาจริงเออจริงเลยเหรอ

ก็อ้าวก็คุณก็ดูเองแล้วกันทวิตเตอร์นั้น

หนึ่งเบรกสองเหมือนตายเหมือนตาย
ก็ถึงจะบอกว่าเธอเตรียมไอ้คาปูชิโน่ให้นางเมื่อวานฉันหลอกให้นะ

ฉันจับให้กินคาปูชิโน่นางถึงพูดได้
ถ้า ล่วงขนาดนี้เอสเป รสโซ่เถอะ ตื่นมาไหม อืม มันเหนื่อย ผมตื่นตีห้าครึ่งทุกวันนะ ทำงาน เออ หนุ่มเขาไม่ได้ให้เธอตื่นไม่ใช่แต่เขาไม่ได้ให้เธอตื่น

มันก็ต้องตื่นสิว่าตีห้าครึ่งก็ต้องตื่น

เอานุ่ม เงินกูก็ไม่ได้ไปได้ด้วยนะ
ตื่นตีห้าครึ่งก็ชีวิตใครชีวิตมัน
ตั้งตีห้าครึ่งแล้วมาอ่านตอนเที่ยงอะนะ

โอ้โหแกไปก่อนรายการเช้าป่ะเนี่ย